ตอนนี้เจ็ดนาฬิกาห้านาทีต้องเชิญฮะ

เรียกประชุมด่วนแต่คำว่าด่วนของเราไม่เท่ากัน

เรียกเมื่อวานเนี่ยประชุมเมื่อวานเดี๋ยวกระบวนการในการทำงาน

แล้วมาประชุมวันนี้ทุกคนจะได้มีข้อมูล

เดี๋ยวจะมีทีวีมาเป็นตัวแทนเหมือน

แต่ละคนแต่ละคนไม่ต้องมาเองหรอกเพราะว่า
วันนี้คนที่จะอยู่ในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
ตึกสันติมัยตรีน่าจะมีใหญ่สักสองคน

ประธานทางหัวหน้าใหญ่ของสวบค

นาฬิกาวันนี้เคาะแน่นอนฮะ

แล้วสรุปมาตรการออกมาเพื่อเข้าสู่

ในวันอังคารนี้ต่อไปว่าตกลงแล้ว

กระทรวงสาธารณสุขฮะนายแพทย์
เกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านจะเสนอคือเสนอเป็นลำดับขั้น
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องเสนอให้สอบคอ
สบคก็ต้องมาคุยกันในที่ประชุมใหญ่ที่มีท่านนายกเนี่ย
เป็นประธานท่านประหลัดจะเสนอ

จำกัดเวลาการเดินทางจำกัดกระบวนการเดินทาง
คือไม่ออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น

จะไปซื้อข้าวซื้อปลาจะไปฉีดวัคซีนได้
แต่ถ้าหากจะเดินทางข้ามจังหวัด
กรุงเทพและปริมณฑลอย่าไปไหนเชียร์

และจะมีการสั่งปิดสถานที่ที่มีความสุ่มเสี่ยง

แต่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต
ห้างสรรพสินค้าที่มีซุปเปอร์มาร์เก็ต
เปิดได้นะตลาดสดตลาดนัด

มาตรการนี้จะใช้เมื่อไหร่ใช้ไปอีกนานแค่ไหน

หลังจากมีการเคาะและประกาศมาตรการนี้ออกมา

ตกลงแล้วใช้คำว่าล็อกดาวน์ไหม

ไม่ใช่ล็อกดาวน์ใครก็บอกไม่ใช่ล็อกดาวน์
ที่เข้มข้นมากขึ้น
คือถ้าล็อกดาวน์ต้องย้อนไปปีก่อนเหรอฮะ

คือไม่ต้องออกมานะไม่ต้องมาทำมาหากินอะไรเลย

อันนั้นเมษาปีที่แล้วเรียกว่าล็อกดาวน์
แต่คราวนี้ยังสามารถออกมาใช้ชีวิต
ได้เกือบจะปกติบางส่วน
เป็นมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ

จะใช้กรุงเทพและปริมณฑลไป

สิ่งสำคัญก็คือความมีสติ
ฟังให้ดีสิ่งสำคัญคือ
ความมีสติในการรับข่าวสารยามวิกฤต

มีผู้ไม่หวังดีสร้างข้อมูลเท็จ
จะมาทำร้ายมุ่งร้ายให้เกิดความเข้าใจผิด

สรุปใจความสำคัญยืนยันว่ารัฐบาลจะดำเนินการทุกอย่าง
ตามความเหมาะสมเต็มที่เพื่อควบคุมสถานการณ์ให้ได้โดยเร็วที่สุด

คนกัดฟันกำหมัดแล้วนะ
คือท่านโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แต่ท่านปิดคอมเมนต์

ที่หอมหวานเหล่านั้นเพราะวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว ใช่อย่ายึดติดกับความสำเร็จเก่าๆบริบทมันเปลี่ยนไปเยอะ หนักมากแต่ก็เข้าใจว่าลุงตู่ที่พูดเนี่ยที่โพสต์ Facebook ไม่เกี่ยวกับอันนี้

แต่ว่าทั่วโลกเขาดูข้อมูลเดียวกัน
อย่างสิ่งที่เราตาเห็นเนี่ยอันนี้ข้อมูลเดียวกัน

และที่สำคัญคือประเทศไทยมีอันดับต่ำกว่าเพื่อนบ้านทั้งปวง
ลาวกัมพูชาเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดมาเลเขาสูงกว่าเราเยอะ

เราต่ำกว่าทั้งหมดเลยนะฮะ
ส่วนข้อมูลที่เรานำเสนอไปไทยรัฐออนไลน์นะฮะ
ขอทัศนะจากท่านผู้ชมในการแสดงความเห็นโพลนะ

และแต่ละคนเนี่ยก็แสดงความเห็นไปว่าบทอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยผมมองผิดเหรอเอาไม่ใช่เหรอ

หลัก สามเปอร์เซ็นต์ที่เชื่อมั่นลุงตู่นะเหลือในรายการข่าวเช้าเรา
เหลือหลักสอง นี่จบรายการข่าวเช้าเราเรามาสรุปอันนี้เหลือหลักหนึ่งแล้วเหรอ ใช่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ที่ยังคงเชื่อมั่นลุงตู่ แปดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกโหยไอ้โหยนี่ไม่เกี่ยวนะ
โหยผมพูดเองไม่เคยเชื่อมั่นอยู่แล้วส่วน สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ไม่เชื่อมั่นแล้วแปลว่าอะไรคนอันนี้คนเคยรัก และตอนนี้ ไม่รักแล้ว สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คือไอ้หนึ่งแสนกว่าคนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะที่ไปโหวต
ชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็ไปโหวตด้วย
และชาวไทยที่อยู่ต่างชาติก็โหวตด้วย เขาก็ไปโหวตด้วย
คำถามถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ

และยังไม่พอคือเขาโหวตเข้าใจคนแสดงคอมเมนต์ความเห็นเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
สรุปที่หน้าจอทีวีแบบนี้นะครับนี่คือ ไทยรัฐออนไลน์โหวตที่โหวตไปเมื่อวานนี้
แต่ที่ร้อนไม่แพ้กันก็คือแคมเปญของพักไทยสร้างไทย
เอ้ยพรรคไหน ไทยไทยรักไทยไม่ใช่ไทยสร้างไทย
คุณหญิงหน่อยสุดารัฐเกยุราพันธ์ท่านเป็นประธานอยู่พักการเมืองนี้

เขาผุดแคมเปญออกมาว่าฟ้องรัฐบาลฆาตกรเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ

เปญขึ้นมา เพราะว่าทีมกฎหมายของพรรคนี้นะคะเขาบอกว่ามันผิดมาตรา สี่สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญนะคะ
นำทีมโดยคุณวัฒนาเมืองสุขนะคะมือกฎหมาย
และคนโหวตกับเขาเนี่ยเป็นแสนเหมือนกัน นะฮะโหวตเป็นแสนแล้วก็ทางพรรคไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า ค่ะ
แสนรายชื่อที่บอกมาเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่ในกำมือแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเป็นตัวแทนในการยื่นฟ้องรัฐบาลฐานฆาตกร
ข้อมูลค่อนข้างที่จะร้อนแรงขนาดนี้เลยนะฮะนี่คือผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของสถานการณ์โควิด
ทำให้รัฐบาลเนี่ยตอนนี้ก็เป๋ๆอยู่เหมือนกันนะ ฮะ ใช่ ค่ะ